ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียมีทีมไหนที่ผ่านเข้ารอบเหมือนทีมชาติไทยแล้วบ้างครับ
กลุ่มละหนึ่งนัดในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เนี่ยไปดูสถานการณ์กันหน่อยว่าใครเข้ารอบกันบ้างแล้ว
เจอไทยนะครับในเกมอุ่นเครื่องในวันอาทิตย์นี้
แต่ก็มีคะแนนที่ดีเพียงพอจะผ่านเข้ารอบในฐานะนะครับอย่างน้อย
อันดับสองที่ดีสุดซึ่งญี่ปุ่นนั้นคงไม่ยอมเข้าอันดับนั้นแน่นะครับ
ไปดูกันที่ในรอบต่อไปกันหน่อยนะครับรอบสิบสองทีมสุดท้ายนี่คือด่านสุดท้ายก่อนที่จะไปฟุตบอลโลกนะครับ
ซึ่งพอดูจากโถทีมวางเนี่ยมีทั้งหมดที่จะถูกแบ่งนะครับก็คือหกโถไทยนะ
มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาในอยู่ในโถที่ห้าซึ่งในเรื่องของโถเนี่ยจริงอาจจะดูแล้วไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่
สิ่งสำคัญก็คือการที่จะถูกจับสลากแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยในแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก็คือรอบสิบสองทีมเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นสองกลุ่มครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะมีกลุ่มละหกทีมเอาอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองของทั้งสองกลุ่มเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที
เพื่อที่จะคว้าตัวใบสุดท้ายไปฟุตบอลโลกในครั้งต่อไปนะครับ
มีโอกาสเข้ารอบสูงมากจะเป็นทีมวางแน่นอนนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีซาอุดีอาระเบีย
ตอนนี้ที่ผมบอกว่ามันสำคัญหรือไม่โถห้าโถหกนะครับเราอยู่ระหว่างโถเนี่ยสองโถเนี่ย
ก็คือโปรแกรมในการออกสตาร์ทถ้าเกิดว่าอย่างน้อยเราอยู่ในโถที่มันไม่ใช่โถหกเนี่ย
ก็อาจจะไปเจอทีมอันดับสองกลุ่มที่มีแรงก็คือทีมในโถ
สอง เพราะว่าการจับสลากเนี่ยเขาก็จะให้ทีมที่เป็นทีมอันดับหัวหัวในสายเนี่ยมีโอกาสเจอกับทีมที่เป็นรองก่อน
ไทยก็มีโอกาสแต่จริงแล้วเนี่ยเตรียมทีมไม่ดียังไงนะครับชนะไปก่อน สี่ห้า เกมหลังแพ้ก็จบเหมือนกัน
ดังนั้นครับการเตรียมงานสำคัญที่สุดครับ
ลุ้นกันต่อนะครับทีมไทยแม้ว่าจะเหลือเพียงแค่ผลเสมอเนี่ยโอกาสเราลุ้นกัน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ปัจจัยของไทยยังพอมีอยู่ครับในการเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายท่อสดเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ถึงแม้สภาพนักเตะนั้นอาจจะมีความฟิตที่ค่อนข้างน้อยจากเกมล้าในการสู้กับอิรัก
แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ศักดิ์ศรีของไทยในการเจอกับเกาหลีชุดใหญ่ที่เขายกมานั้น
เราก็ไม่ควรที่จะใช้ผู้เล่นสำรองลงเป็นส่วนใหญ่ครับ
แรกจะเรียกเจ็ดสุดท้ายเป็นการเรียกมาทั้งหมดแปดคน
เตรียมทีมที่จะเจอกับเกาหลีใต้แล้วในวันอาทิตย์นี้
ติดตามกันได้กับการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวี